เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายทั้งที่อสูรรัก
กายก็ฮักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน
นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก
ออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

สีสันมันดูน่าสนุก
นั่นแหละรถมหาสนุก
มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก

รายการรถมหาสนุก
เราอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
หรือโคราชโคราชาเมืองนี้นี่เองนะครับ ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม

โบราณสถานแห่งวัฒนธรรม

ก็มีภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ
น่ารักมีเสน่ห์

ถ้าได้ยินก็รู้เลยว่าเป็นสำเนียงโคราชแน่นอน

ดารามหาสนุกของเราสามท่าน
พร้อมแล้วที่จะมาเจอกับท่านผู้ชมครับ

คุณเสนาหอยคุณแอร์พันธิลา

สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดี ครับ สวัสดีครับโอ้ โหคุณหอยวันนี้คุณดูกระฉับกระเฉงมาก ผมมาดูกันจาก
สำรวจแบบว่าพื้นที่ว่าเอ๊ะมีอะไรบ้าง
วันนี้หนูมาแนวตุ๊กตาเหรอคะ แอร์ ถูก ต้องแล้วค่ะพ่อค่ะทำไมอะคะแปลกใจอะไรอะคะ พ่อ ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ดูเด็กตั้ง
แต่มีสามีเนี่ยดูเด็ก คิมิโน

จะมีลูก ใช่ นี่ใส่ชุดแล้วอยากแหวกเข้าลงเตียง บ้าบอบ้าบอคอหอยพ่อ เช้าเช้ามาโคราชบ่อยไหม

แล้วก็มาไหว้ย่าโมครับผม

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองโคราชของ เราอ้าว ถูกต้องครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้สามท่านจะต้องมาค้นหาปริศนามหาสนุก

วันนี้เชิญเข้าประจำที่ได้เลย

จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

ให้ถูกต้องถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน
เพื่อนำไปสะสมกับคะแนนในรอบ
ปริศนามหาสนุกต่อไป

รถมหาสนุกของเราถ้าดารามหาสนุก
ท่านไหนตอบถูกแน่นอนนะครับ
จะมีรางวัลนะครับจากกองสลาก พลัส

ให้กับวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา

ในการซื้ออุปกรณ์การเรียน

เพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดี

วันนี้เป็นเรื่องของอะไรคะพี่โน่?
เป็นเรื่องของคนมหาสนุกครับผม

โอ้โฮ

สวัสดีครับ ชื่อกี้ครับผมอายุ ยี่สิบหก ปีครับผม

แต่งงานแล้ว
บุคคลคนนี้บุคคลมหาสนุกท่านนี้

ระหว่าง หนึ่ง

ถ้าเล่าเรื่องผีน่าจะเป็นคนนี้มากกว่า

คือผมเจอผีเป็นเรื่องปกติแล้วครับ
เจอทุกวันครับ จนชินแล้วครับพี่ อ๋อเหรอ
เป็นชายไทยหัวใจสุนารีครับ
ที่บ้านผมนี่ชอบฟังเพลงสุนารีมากๆเลยโดยเฉพาะคุณแม่ครับ
แล้วก็จะมีสะสมทุกอัลบั้มจนผมฟังตั้งแต่เล็กจนโตครับ

อเตอร์ไซค์นุ่งสั้น นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น

อยู่ในอัลบั้มไหนคะ ตอบไม่ได้ครับ

เจ้าของโรงงานแหนมอายุน้อยร้อยล้านครับ

ถ้าผมไม่มีอากงให้สูตรตั้งแต่ผมยังเล็กนะ
ผมมีทุกวันนี้ไม่ได้ครับ นี่ อะ วิเคราะห์เลย ครับวิเคราะห์เลยคุณหอยว่าไงครับ ไอ้นี่ อยากรู้อยากเห็นซะด้วยคือต้องบอกว่าไอ้ข้อแรกบอก

ตามันเหมือนแบบว่าเพลงพี่สุนารีเหมือนอยู่ในสายเลือดของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นแอร์ขอตอบเลยค่ะ
ว่าเขาคือชายไทยหัวใจสุนารีค่ะ นึกว่าโรงงานแหนมนะ อะมาที่พี่เชาเชา คุณสองคนไป
อร์ไซค์มาฮาเล่เดวิเจียง ถูกต้องมีแหนมห้อยอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเขาคือเจ้าของโรงงานแหนมที่มีร้อยล้าน เดวิสัน เฮ้ย ถ้าสมมติเป็นไอ้มอไซค์อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นก็ได้
ขี่มอเตอร์ไซค์ลงใส่
เรื่องของฉันนะไม่ใช่เรื่องของใคร

บุคคลมหาสุขคนนี้เขามีอาชีพอะไร

ทุกคนยกบอกเป็นชายไทยหัวใจสุนารีกันหมดเลย

มันคือเกมถ้าผมตอบสามไปมันฉี่ไงอะไรวะ

แฮปปี้
มันคือเกมพี่หอย โอเค อะกี้

กี้ เป็นบุคคลมหาสนุกทำอะไรอยู่ครับ

เลย
มากราบลงที่ตรงเนื้อ โอกาสยา
ที่ เลิ น เติบโต เพราะพร เขา lip sync หรือเปล่า
ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสา
จากมิตรวงวานบ้านป่า
เพื่อก้าวเข้ามา เป็น

เงาเสียงสุนารีของเรานะครับ
ต้องโอ้โหมาร้องเพลงกลางแดดแบบนี้
เอ้าเท่ากับว่าดารามหาสนุกของเราตอบถูกหมดนะครับ

มีโอกาสได้เป็นแชมป์เงาเสียงของพี่สุนารีครับผม
ตอนเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาครับ
แล้วก็ตอนนี้ผมเป็นนักแสดงอิสระอยู่ครับ

อ้าวดารามหาสนุกของเราตอบถูก
ผู้ใหญ่ใจดีจากกองสลากพลัส

ให้กับวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา

การเรียนการแสดงของน้องๆต่อไป

วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชศรีมา
คุณทูลทองใจซึ่งรำนะครับ
ขึ้นมารับมอบทุนได้เลยครับ
นะครับยังไงขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอาจารย์ครับ

อยากฝากอะไรเชิญเลยครับท่านผอครับ

แล้วก็ สลากพัดนะ ครับที่ มอบทุนให้กับพวกเรานะครับ กองสลากพลัสครับ
กราบขอบคุณครับ ผม ครับ ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงนะครับ

มากๆสำหรับลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส ครับ
และที่แน่ๆขอบคุณน้องกี้นะโอ้โหมาไกลทีเดียว

มาร้องเพลงกลางแดดให้เราฟัง

เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาติดตามกันว่า
วันนี้ปริศนามหาสนุกของเราจะเป็นใคร เดี๋ยวกลับมาค่ะ เกลียดคนเมากับเจ้า

ชายหลายใจ โอ้โหโคตรปลอม

กลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกกันต่อนะครับ

มาเป็นจังหวัดที่มีศิลปะวัฒนธรรม
เพลงโคราชเนี่ยโดดเด่นมาก
และยังเป็นเมืองของศิลปินมากมาย

ก็ต้องนึกถึงครูกำปั่นนะครับ ค่ะ

ท่านเป็นศิลปินพื้นบ้านเพลงโคราช
ที่เป็นศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงเพลงโคราชด้วย
แล้วก็นอกจากเพลงโคราชแล้วเนี่ย
จังหวัดนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ
นั่นก็คือวงลูกทุ่งโคราช

จากโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำซึ่งทุกคนในวงเนี่ยบอกเลยว่าเก่ง มาก เก่งมากคือไม่น่าเชื่อว่าเด็กๆเยาวชนจะเก่งได้ขนาดนี้ วันนี้ครับเราก็เลยจะมาตาม อืม
วงลูกทุ่งโคราชโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำตัวจริงครับ ช่วงจับผิดมหาสนุก
ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ

วงลูกทุ่งประกอบด้วยหลายส่วนมาก ใช่ค่ะ
นักร้องนักดนตรีหรือแดนเซอร์

มาพบกับปริศนามหาสนุกทั้งสามคนของเราครับ
นี่รอสวย แนะนำตัวลูก

พรชัยสาชิน ชื่อเล่นชื่อบอลครับ

สกุลนี้ชัวร์ป้าโคราชแน่อะสามคนนี้นะครับตัว
จริงหรือเปล่าไม่รู้ผมมีเวลาให้สามนาทีนะครับ ในการที่คุณ ค่ะ

คุณไปมีแฟน คนละอุ้มกัน คนละอุ้มคนละอุ้ม คนละ คนละอุ้ม เบอร์สามครับตำแหน่งของคุณคืออะไรฮะ

พิธีกรเมื่อคืนดึกสุดกี่โมงครับ

เบอร์สองครับตำแหน่งของคุณคืออะไรฮะ
รอแบบผมก็ต้องนักร้องแล้วครับ

แต่เสียงคุณเหมือนนักเลงมากกว่านะครับ
เบอร์สามครับ ให้คุณเชาเชาถามครับ ค่ะ แฮ่ อ้าวได้ครับ
เบอร์สามครับที่หนาวคือลมแต่ที่รักผมนี่คือคุณนะครับ

ถามว่าบอกชื่อนักดนตรีในวงคุณมาคนละหนึ่งชื่อ

แล้วเป้ในวงคุณทำหน้าที่อะไรครับ

เบอร์สองครับเมื่อกี้มีชุดเล็กชุดใหญ่
แดนเซอร์เคยไม่มีชุดไหมฮะ

น้องไอซ์ในวงของคุณเนี่ย

คนเก็บสายไฟสามดอกแล้วนะคุณสามดอกฉี่นะสาม

เพลงที่ใช้ประกวดล่าสุดคือเพลงอะไร

หนึ่งครับทาแป้งรอของใครฮะ
ของสิรินทาครับ
เบอร์เบอร์สองฮะเพลงของใครฮะ

คือ เบอร์สองหลายที
ก็พี่ พี่ถามว่า คือ
ใครพาทาแป้งรอ ก็สุรินทาไง สุรินทร์เป็นคนทา สุรินทร์เป็นคน

เบอร์สามใครเป็นคนทา

ครับหมดเวลา

ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับดนตรี
สวัสดิฟร์จะวิ่งทางต่างจาก
ที่รอดแบบมือ
เต้นด้วยเต้นด้วย

เต้นด้วยเต้นด้วย อะ เฮ้

ผมว่า เบอร์สองนี่พลิ้วนะครับการเต้นโอ้โห

เขาอาจจะแกล้งก็ได้

ผมบอกว่าตอนนี้เบอร์หนึ่งมึงไม่ใช่

เออ อะพี่หอยลองวิเคราะห์หน่อย
ผมเชื่อว่าเบอร์สองเขาต้องอยู่บนเวทีมาพอสมควร

จริงๆแล้วนะฮะส่วนเบอร์หนึ่งเหมือนจะไม่มีโอกาส
เงอะเงอะเงินเงินเงอะเงอะเงินเงิน

ส่วนเบอร์สามแบร์เบอร์เลยฮะ
เขาเป็นนักร้องแดนเซอร์ได้เลย
จริงน้องต้องทำการบ้านมามากกว่านี้

งานนี้พวกเราไม่มีผิดแน่นอนหนูรู้เลยค่ะ
ผมว่าหมายเลขสามเนี่ย

ถ้าน้องดึงดูดยมทูตก็แค่รูปปั้น

มึงโยงไปได้ยังไงวะ ก็นี่ไงมัน
ถ้าน้องร้อนแรงกระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัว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

ยังมีข้อสงสัยอยู่ เออ

เต่าทองแมลงทับเดี๋ยวลุ้นกันครับ อ้าวเพราะฉะนั้นเตรียมยกป้ายนะครับยังไม่มี

พิเศษเขาแล้วอาจจะเปลี่ยนใจครับผม อะเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ โอเค
ช่วงหน้ากลับมาดูความสามารถพิเศษของปริศนามหาสนุก
ของเราทั้งสามคนครับสักครู่เดียวครับ
เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายทั้งที่อสูรรักกายก็ฮักจ
หญิงบ่แพ้กัน

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

เรามีคะแนนให้สองคะแนน

แน่นอนบอกแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามีการ

ของปริศนามหาสนุกของเราทั้งสามท่าน

เราเกริ่นมาตั้งแต่หัวรายการแล้วว่า

เพราะฉะนั้นเบอร์หนึ่งครับ
ที่หลายๆคนไม่บอกว่าเขาไม่น่าใช่นักร้อง อ่า

โอ้โห โอ้

เพลงโคราชโอโอยาโม
ให้มาโปรดจงเก็บรักษา

ให้มีคราวนี้ตัวของพรชัยจะกล่าวใครเป็นเกวีเอกลักษณ์ควรรักษาความเป็นมานี่ให้มันน่ะ
หนังสือใส่ไม้ยมกเป็นมรดกของยาโมอย่าให้กระตุดนุดโตตกในมือพญามาร
คือพญามาจะนำลูกนำหลาน มีปัญญา มาเมื่อสุริยงส่งแสงว่าชัดเจน
จนหายสงสัยคงสุ่มเสริมประเดิมให้มีดอกลำโพงมาส่งเสียง
หมอเพลงที่มีขึ้นใหม่คราวนี้จะได้ กลับคืนเมืองเท่าก็เอามูลมั่ง
คงสั่งยาโม

มา

มาถึงเบอร์สองที่หลายคนไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรได้

ไปพบกับเขาเลยดีกว่าแตรเต้ยโขงครับ

เฮ้
เอ๊ะเฮ้เฮ้

ดูเข้าทำทำ

ดูท่านกลับสุดสุด

เออ เออมาในโชว์

ชุดว่าอสูรกาย ถึง

หญิง จะขอเป็นคู่กันกับ
เจ้าชายอสูรเด็ดดา เจ้า

มีหวัง

จนเบิดใจ ปี

เป็นคือกัน

ว่าเป็นอิหยัง ถึงยัง

หมองใด

ยามใด มัน
ก็มีแต่น้ำ

มัน
ก็มีเดินน้ำ
ตา
สวัสดีครับ

ว้าว

แต่ละคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเอ๊ะวงลูกทุ่งหรือเปล่านะ

สำหรับเบอร์หนึ่งเนี่ยนะคะแอนรู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้

ดูว่าเขาเนี่ยเป็นตัวจริงในเรื่องของการร้องเพลงโคราชเลย
แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะอยู่วงเดียวกันไหม

แต่เบอร์สองน้องใหม่ของเราพอจับแทมเป็ดขึ้นมาแล้ว

มันมีความเป็นเอกลักษณ์มันมีความเป็นวงลูกทุ่ง

แต่เบอร์สามผมว่าเขาเป็นแดนเซอร์จริง
ร้องแต่ร้องเพลงดีด้วย
เพราะฉะนั้นมีโอกาสครับ

ต้องมาดูแล้วครับว่าทุกคนจะตอบกันถูกหรือไม่
ใครคือลูกทุ่งโคราชนะครับ
ใครคือวงลูกทุ่งโคราชโรงเรียนเทศบาล

เอาสิ มีชาวกับแอร์นะครับ

ส่วนพี่หอยเลือกหมดเลยทั้งสามคนหนึ่งสอง

ตอนนี้มาเฉลยกันนะครับว่า

วงลูกทุ่งโคราชโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำตัวจริง

ให้มาด้วยกันเป็นไงล่ะ
เป็นไงเหงา ไหม เพราะ ฉะนั้นเบอร์สองกับเบอร์สาม
เป็นวงลูกทุ่งโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำตัวจริงพี่ชาวกับพี่แอร์สามคะแนน อ้าวเบอร์หนึ่งแนะนำตัวหน่อยครับอีกทีหนึ่ง ผมชื่อนาย
ก็เป็นแห่งชาติเลยนะครับ
ผมเป็น ลูกศิษย์คุณพ่อกำปั่นบ้านแท่นครับผม นี่ ศิลปินแห่งชาติเลยนะครับเอ้าวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
สำหรับ หนึ่ง หนุ่มเต้ยทำไมผิด

สำนัก

ส่วนสองคนนี้แน่นอนนะครับ ตัวจริง

ผมเป็นคนเป่าทำเป็ดครับในวง
เป็นคนเป่าทรัมเป็ตในวงจริงนะครับ

มีหน้าที่เป็นนักร้องนำค่ะ

ทำให้น้องแอร์กับชาวชาวนะครับ
มีคะแนนเท่ากันสามคะแนน
เดี๋ยวเราไปจับใหญ่กันทีหลัง

น้องตัวจริงของลูกทุ่งโคราช
โรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำอยู่ที่นี่กันแล้ว ค่ะ
ก็จัดโชว์ให้เลยครับวันนี้เป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบมาให้ชม

และเรายังได้รับเกียรตินะครับ
วันนี้จากศิลปินแห่งชาติด้วยนะครับ
นั่นก็คือพ่อกำปั่นหรือครูกำปั่นนะครับ

พ่อเพลงโคราชแล้วก็ยังมีคุณแม่กะเหว่า
มาร่วมแสดงในโชว์นี้เป็นโชว์พิเศษจริงๆ

ชัย ชา ยชัยชา ยดู ไทย ก็คือว่ารายการนี้ถือว่าเป็นรายการใหญ่
กระผมกำปั่นบ้านเทนนี่เชิญแฟนๆมาดูทั ว อาชียา แชชายาแช
จะนาหันนาเฮมาทางเสนาหอยดาราไทยใหญ่น้อยพอเห็นมาก็นาหัว
มาก็หน้าหัวนี่โนก็นาเห็นมันยังทอผ่าเป็น
ยังหนาวห่มมาเป็นวันสองวันหนึ่งพี่น้องเอ๋ย
พอตกมาถึง วันนัดพอรู้ข่าวดีทีวีไทยรัฐ
จะมาแน่และวันนี้
ชาวราชสีมาเลยทาเป้งโรสบายอารมณ์
ทีความจัดการตัวเอกสาของเขาจริง
โปรดติดตามตอนต่อไป
ตอนต่อไป

ตอนต่อไป
ตอนต่อไป

ตอนต่อไป

ตอนนี้ต้องจับใหญ่แล้วล่ะครับอย่างนี้ให้๒คนเป่ายิงชุบ
ใครชนะได้เลือกก่อน
ยันทียังไม่เป่ายิงชุบ
พี่เช้าเลือกก่อน
๑หรือ๒

เบอร์๒นะครับ

๒มา

ไม่มีใครดีใจกับพี่สักคนเลย
ช่วงหน้ากลับปะลุ้นกันค่ะ
ยืมยืม
ถ้าชนะนัดเช้าหยุดกว่าไปเลย๑๐๐แรงครับ
เอาละ

มาถึงรอบแจ็คพอตของเราแล้วนะครับ
เป่ายิงฉุบมหาสนุกครับ
เสมอกันแบบนี้ต้องจับ
ใหญ่แล้วล่ะครับเอาอย่างนี้ให้สองคนเป่ายิงชุบใครชนะได้เลือกก่อน
อน ยันยียับมาเป่ายิง ฉุบ อย่าเบอร์ยิงจุ๊บ อะพี่ชาวเลือก ก่อน พี่ชาวเลือกก่อน หนึ่งหรือสอง เบอร์สอง นะครับ หนึ่ง สอง สาม เบอร์สอง ครับผมแอร์หนึ่งพี่สอง เบอร์ สองอะอยู่ด้วยกันนะ สองมา สองมา สอง หนึ่ง ไม่มีใครไม่มีใครดี ไม่มีใครดีใจกับพี่สักคนเลย อะ เออ ขอ เสียงหน่อยขอเสียงหน่อยนี่เป็นไง เอาล่ะ
แจ็คพอตของเราจะแตกหรือไม่นะครับในวันนี้กับคนที่เพิ่งเข้ารอบแจ็คพอตเป็นครั้งแรกช่วงหน้ากลับ
มาลุ้นกันครับ ถ้าชนะนะชาวเอาไปเลยหนึ่ง
แสนครับ เอาล่ะ แสนไหม แสน ตื่นเต้น ยิง มาถึงรอบแจ็คพอตของเราแล้วนะครับเป่ายิงชุบมหาสนุกครับกติกาของเรา

จะต้องเลือกแผ่นป้ายที่มีรูปเครื่องหมายเป่ายิงฉุบ

ชนะทุกอย่างเสมอทุกอย่างและแพ้ทุกอย่าง

กับ ห้า แผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกเลือกเอาไว้
ถ้าชนะจะได้ป้ายละ หนึ่งหมื่น บาท

รับรางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสน บาท

และนี่คือ ห้าแผ่นป้าย

ครับและนี่คือห้าแผ่นป้าย ครับผม
ที่น้องอุ้มเลือกไว้นะครับ
ขอบคุณน้องอุ้มมากๆนะครับวันนี้
ขอให้เขาเรียกว่า
สมดังหวังเสียงเพราะเหลือเกิน
ก็แมวมองถ้าชมรายการนี้

ไม่แน่เราอาจจะเห็นนักร้องอาชีพอีกคน
ไม่ ธรรมดา ครับ ผม ที่ชื่ออุ้มอยู่ตรง นี้ นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆลูก
ขอบคุณน้องอุ้มด้วย ขอบคุณนะคะ ค รับส่งน้องอุ้มลงทางนี้เลยนะคะ
เอาล่ะชาวพร้อมแล้วนะ พร้อมครับพี่น้องครับ
ขอให้โชคดีครับผมผมครับผม

เจอกับจังหวัดอะไร

ไว้เลย มา พร้อมนะ พร้อม เป่า ยิงชุบ ปึ๊บ
ผมเลือกเชียงใหม่บ้าง เชียงใหม่ข้างล่างอะไรดี อะไรนะ
ขอนแก่มเอ้าละเลี้ยงกันเลยมาขอนแก่มมาแล้วมาพี่โน่โดนเนี่ย
พรรณบุรี อ๋อเอาภาคกลางมาสู้ภาคกลางเลยนะ ใช่ยุทธยา

อายุทยาเจอสุพรรณเมืองเก่า

เป่ายิงชุบ ครับ เอาแล้วพี่โน่เป็นเรื่องแล้ว สอง

สามหมื่นแล้ว
เอาแม่ห้องสอนมา

มาใต้เจอใต้ด้วยกัน

ถ้าชนะนะชาวเอาไปเลยหนึ่งแสนครับ

แสนแสน
ยิงชุบ

โอ้โห ก็ยังดีครับ
เสมอนะ ครับ เสมอ ก็ได้ไปอีก ห้า พันนะค ได้ไป อีกห้า พันโอ้โ ห

โอ้ย
สุดยอดมากครับแต่ไม่ได้ไม่ได้กลับมือเปล่าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะวันนี้ก็รับไปอีก สี่หมื่นห้าพัน

เรามาดูแผ่นป้ายที่เหลือกันเลยนะครับ
ของผมเริ่มจากกรุงเทพครับ

ค้อนครับสุพรรณบุรี
ขอนครับสุโขทัย
กระดาษครับขอนแก่น
โอ้โหกระดาษครับเลย
แพ้ทุกอย่างอยู่ตรงนี้

นครศรีธรรมราชครับ
กันไกรและสงขลา

โห ทีนี้ฝั่งทางนี้นะคะ

อยุธยา กระดาษ

ใช่โอ้ โหถ้า สุโขทัยมาเรียบร้อย ชนะ ทุก อย่าง

บุรีรัมย์ เป็น

แหมนานๆมาเข้ารอบ

แต่ก็คว้ารางวัลเขาเรียกว่าลองลองแจ็คพอตเลยตัวเนี้ยใช่ครับผม

บาท วันนี้ขอบคุณเชาๆมาก ๆ เลยนะครับ

ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรถมหาสนุกครับ
ทุกวันเสาร์นะคะหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
สัปดาห์หน้าเราไปไหนกันนะครับ
ติดตามถ้าเห็นรถแล้วรับรองว่าสนุกแน่นอน ครับผม

สวัสดี ครับ สวัสดีครับ
เคียงข้างรถรถมหาสนุก ใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก